สวัสดีครับผม ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
ดีใจดีใจเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว โอ้กลัว เมื่อกี้เห็นมา
บอกคอเขียวมาเลยตกใจนึกว่าคุณแม่ไปทำอะไรดู อะไรซานะ
กลัวซา เธอไปกลัวบ้างนะเผื่อมันจะหายบ้า อ๋อโอเค
แห้งดูระคายคอใช่ไหมคะ โอ้กลัวซาออกมาปุ๊บหนุ่มกัญชัยน่ากลัวมาก
นะ เวลาที่แบบว่าเราไม่สบายอะ มันกลัวซาออกมาแบบทำไมอะ เออ

หนอกอีโกน่า ดูดิ คือ

ชอบทาแป้งเหรอ ไม่ใช่ รอยแป้งเด็กแคร์แป้ง อันนั้นกันแดดเปล่า เธอมันจะต้องกบหมด
อย่างเงี้ยทาดูหน้าดูหน้าขาวเห็นไหมล่ะหน้าใสเห็นไหมล่ะ เป็นตุ๊ด

คุณเปิดผลสลากกินแบ่งก่อน เอา อ่านสิ เออ อ่า งวดนี้ อะไรคะพี่ ใช่ ค่ะพี่ต้องอัปเดตงวดนี้หน่อยค่ะ เอาเหรอข่าวฉันเหรอ เนี่ยกำลัง
เราเนี่ย นะ ดูอยู่ สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสอง คือรางวัลที่หนึ่ง นะฮะแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า เลขท้ายสามตัวเนี่ยเจ็ดสี่แปดเก้าแปดสี่ เลขท้ายสองตัวอีกก็คือ ห้าห้า ดูสิเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อืม อืมอืม อะไรกันอ่าน อะไร ไม่ใช่ของพี่ห้า ของพี่ห้าสอง แล้วเราห้าห้าของพี่หนุ่ม มายัง ไงเดี๋ยวต้องเล่า ไม่ ห้าสองสองห้าห้า สองเนี่ยตามปฏิ
ทินแต่ถ้าสมมุติใครซื้อตามปฏิทินอะ มันก็ออกนะนุ่ม
ของพี่นี่อันนี้เห็นไหมอีเจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ยเขามาโพสต์เอาไว้เมื่อวันก่อน
เขาก็บรรยายอะไรของเขาเนี่ยนะรวมถึงเรื่องราวของแม่เด็กวัยแปดเดือน
พี่ก็เข้าไปตอบอ่านะฮะเมื่อวันก่อนเมื่อวันเดียวเองเนี่ยเมื่อวานมั้งรู้สึกมันเออ
เขาบอกบอกเฮ้ยป้าพูดได้ไหมเรื่องน้องแปดเดือนเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ในใจพี่แล้วเขียนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเรื่องเลขพรุ่งนี้คือวันนี้หมายว่าพรุ่งนี้ สองห้ากับห้าสองเลขนี้จี๊ดมาก
ห้าประตูต่อสองแล้วมันออกห้าสองจริง อีเจี๊ยบด่าใหญ่เลยนะ โอ้โห
วันนี้พอออกมาปุ๊บมันด่าแบบโอ้โห มันขึ้นมีไหมน้ำเราแคปมาไหม
เขาต้องเคืองแน่เลยเพราะเขา ต้องบัฟ กับพี่ ขึ้นมาแบบมันมันมันโวยวายใหญ่เลย
เจี๊ยบอะเป็นบ้าเป็นหลังเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู โถโถโถ
พี่หนุ่มเขาเป็นกับฟุตบอลแล้วของพี่อะห้า ของพี่อะหมอช้างอะ
เขาก็บอกว่าไปไหว้แก้ปีชงไงเธอเสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกเนี่ย
เขาก็จะมีแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรไถ่สวยเอี๊ยะเหรอ
ไทยซัวเอ๊ะประจำปีอย่างเงี้ย เนี่ยเขาก็บอกหมอช้างบอกว่าเนี่ย อ๋อ อ่า
องค์ของฉันองค์เบอร์ที่ห้าสิบห้า โอ้โห แล้ว พี่ ฉันก็ นั่งกราบใหญ่เลยเธอ
ลงรูป นี้ไปไหม อ๋อพี่มดเขาลงไปนี่ในสตอรี่เขาป่ะ กราบไหว้ใหญ่เลยนี่
ในเออ TikTok ใน TikTok เออแล้วแม่ก็ไม่บอกแม่ก็บอกเลขอะไรไม่รู้ เนี่ย
แต่มีแฟนๆไปตามใน ติ๊กต็อก แล้วเขาเห็นหรือเปล่าเขาอาจจะซื้อ ตามห้าห้า
ติ๊กต๊อกอะ โอ้โหซูมหน้าใกล้มาก แล้วเมื่อวานเลขนั้นก็เนาะ
เลขก็ไม่ชัดห้าเจ็ดห้า เก้านะ เขาบอกว่าบางคนก็ไปซื้อถูกนะ เลข รถใช่ไหมคะ
เขาเจ็ดกับเก้าเขาตัดออกก็เหลือห้ากับห้า นะ แต่ เมื่อวานเหมือนเราอ่านห้าสองเปล่าวะ
ไม่มีแม่ มีหนึ่ง ห้าพี่ผีไงพี่ผีร้านคาเฟ่ไงไม่มี เนาะไม่มี ไม่มี เนาะ
หนึ่งห้า เอ๊ะผีไม่ได้แล้วผีไม่ได้ไปแต่งตัวแล้วผีอดแต่งใส่วิกแต่งตัวแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เนี่ย แล้วล่าสุดอีเจี๊ยบก็ลงอีกแล้ว
ลงบอกว่า มีนาแต่ไม่มีปัญญาถูกหวย ก็เนี่ย คืออะไรวะ ก็คือไม่ เลขไม่ถูกไง
ก็คือเดือนมีนามีนาแต่ไม่มีปัญญาถูกหวย
เจี๊ยบเอ้ยอย่างเจี๊ยบเนี่ยนะพี่ตอบได้ง่ายนิดเดียวเลย
ฟังดีนะเจี๊ยบมีนาเนี่ยเจี๊ยบก็ไถสิ
เพราะเจี๊ยบน่าจะถนัดในการไถอยู่แล้ว โม ว้าย ไถอะไรวะ
นา ไถนาไงมีนาก็ต้องไถสิเจี๊ยบก็ถนัดในการไถไง
เดี๋ยวก็เดินไถไปเดินไถไปเนี่ย สงสารเอ้าใครถูกก็ขอให้แบบว่า
เรียกว่าเป็นผู้โชคดีสำหรับวันนี้ยินดีด้วยนะคะส่วนใครไม่ถูกงวดหน้ามีใหม่เสม
เดือนหนึ่งมีสองรอบ เออนะเอ้าแต่เรื่องนี้คุณได้แน่นอนนะ สองรอบ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะสำหรับรอบใหม่เนี่ยคุณได้สิทธิ์อะไรกันบ้าง
จริงต้องบอกว่าวันนี้หนึ่งมีนาเนี่ยก็คือเปิดให้เราบอกว่าลงทะเบียนแล้วนะคะ
สำหรับใครที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติต่างๆกันไปเมื่อวานเรามีการไล่เรียงเรื่องนี้ไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยค่ะคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ยืนยันตัวตนภายในวันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกมีนาคม
จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่หนึ่งเมษายน สำหรับสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่
คุณมีอะไรบ้างอะลองไปดูข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่ามีวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้าค่ะ
ต่างจังหวัดและกรุงเทพเนี่ยสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือน สองคือวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนนะคะ
สาม เดือนอันนี้ สาม วงเงินค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน
สี่ วงเงินค่าไฟฟ้าต่างจังหวัดและกรุงเทพ สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ
แล้วก็วงเงินค่าน้ำประปาต่างจังหวัดและกรุงเทพหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือน ต่อเดือน
แต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนรวมเงินที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะ
สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อเดือนนี่คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า บาทต่อคนต่อเดือน
ทำไมอะ ก็โดนตัดสินนะแม่ บางคนก็ไม่ได้รับการพิจารณาไปเพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่า จากที่ยี่สิบล้านถูกไหมคะก็เหลือ แค่สิบ สี่ ใช่ สถานการณ์มันกลับมาปกติแล้ว เหลือ สิบสี่ ล้านกว่า ก็หายไปหกล้าน
ห้าล้านห้าหมื่นคน ยื่น ค่ะก็สามารถที่จะ ไปยื่นอีกรอบหนึ่งได้เนาะอย่าง
แต่เขาบอกว่าทางเนี่ยทางกระทรวงการคลังเขาใช้เวลาในการตรวจสอบพิจารณาเนี่ย
ต้องสองสามเดือนไม่กว่าจะประกาศเนี่ย
เหมือนเพราะใครเข้ารอบเนี่ยอ่าใช่

ไปยืนยันตัวตนของตัวเองจะได้ไปใช้สิทธิ์กัน
เอาละการเมืองต้องพูดกันถึงสักหน่อย
ผู้ว่าชุมพรอะห้าห้าเนี่ยอันนี้แม่
หนูได้สองใบนะแม่นี่หนูได้สองใบนะ
เฉยค่ะภาพธรรมินาคม๒๕๖๖จริงสินุงวันนี้

งจี้ค่ะที่คุณผู้ชมดูยืนยันหน่อยว่าฉันได้จริง
ต้องเก็บให้ดีนะ แองจี้ สี่สาม
แปดแปดห้าห้าอันนี้แองจี้ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม

ห้าสองสองห้ามันไม่ถูก พี่รู้ซื้อหวยด้วยนะใต้ดินอะแองจี้อะ

จี้ไม่เล่นใต้ดิน อะไรนะ สองห้าห้าสองมาถูกได้ยังไงเมื่อกี้
เผื่อคนถูกรางวัลที่หนึ่ง

บัวลอย ไม่มี เดี๋ยวผมผมจะเรียกกสทชให้เล่นงานคุณ

โถดัจจริตรายการจะไปด้วย

รุ่นผีเข้าทรงอยู่ยังให้ ผีเขียนหนุ่ม บัวลอย บัวลอย

แต่เนี่ยผีมาเข้าทรง อีหนุ่มให้ผีเขียนเลขให้ว่ะเอาตอนนั้นจะจำได้ไหม ไม่ ยอมอัดอะไร ที่ไหน้ ที่ไหนโอใช่ คุณ
แล้ว อยาก อยากจะทดสอบ ทำ รายการ มูไนท์กับมดดำกับแองจี้เนี่ยแหละ แล้ว แล้ว อยู่ดีๆผีก็อู้แต่ปากโป้งตลกมากแล้วมันออกไหม พอตอนนี้ดัดจริตมากขึ้น ว่ามันจะ ถูก ไหม แหมตอนนั้นปากโป้งมันก็ ทำ หนุ่ม
เลยนะ ปากโป้งหนุ่มให้ผีเขียนเลขทุกงวด อยู่ดีๆผีก็เข้ามา ก็นั่งสัมภาษณ์อยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีก็กำลังคุยเออตกลงคุณเป็นอะไรคุณมีอาการยังไงแล้วก็เขาทำอย่างเงี้ย พี่ก็อุ้ยคุณเป็นอะไร
เนี่ยเขาสักพัก อย่างเงี้ย เยอะพี่ก็อ้าวเฮ้ยอะไรวะบอกคุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครแล้วมึงเราเป็นใคร เออสักพักมึงก็แบบเออ ปอบปอบปอบปอบเขาถามอย่างนี้เหรอ
เอาเขาบอกอะไรเขาเป็นปอบกูจะกินเลือดมันกูจะกินเลือดมัน
อะไรก็ไม่รู้ของเขาอย่างเงี้ย เออก็มีอะไรแบบเนี้ยกับมดดำทำก็มี
มูไนท์อะ แต่พี่ก็เลยอยาก รู้ว่า มี แต่หนุ่มไม่ยอมอัดรายการไง
หนุ่มชั่วไงใช้ ผีเขียนเลข ไงไม่คือ ไม่อยากรู้ไงถ้าเกิดว่าผีเป็นผีจริงๆอะ
เขียนเลขมา บอกเลขมาให้ถูกถ้าเป็นผีจริง ต้องบอกเลขให้ถูกใช่ไหม
แล้วมันเขียนถูกด้วยป่ะ งวดนั้นรู้สึกไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นน่ะ
เพราะมีคนที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาผมไม่ เกี่ยว โถ อีหนุ่มสมัย

ทำพิธีกรด้วยกันเหรอวะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
เดี๋ยวนี้ กู รู้เดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนไปแล้ว รู้ เดี๋ยวนี้เป็น คนดีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นคน ดีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นคนดีแล้วไม่เล่นหวยไม่
หาคุกให้กูอีกแล้ว อืม เมื่อก่อนกุมารทองอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวอะ

ดัดจริตขึ้นมาอีกแล้ว สิ่งที่มึงทำ
ข่าวก็ถามคุณเศรษฐาเลยว่าเอาละพร้อมจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือยัง

นี่เป็นวันแรกนะฮะที่คุณเศรษฐาเดินทางเข้าพักเพื่อไทย
อย่างเป็นทางการ ในเขาก็ถามว่าเนี่ยแหละมาเป็นแคนดิเดตนายกหรือเปล่า
นะฮะนี่ ปรากฏว่าวันนี้ก็เป็นประธานที่ปรึกษาของอุ๊งอิ๊ง ก็ยังเร็วเกินไปที่จะตอบเรื่องแคนดิเดตนายก
อันนี้คุณเศรษฐาเขาบอกอย่างนี้ นะอันนี้ผู้บริหารพรรคทุกคนก็ลองฟังสักนิดหนึ่งได้ไหม

ไปฟัง ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถือว่าการลงพื้นที่ก็จะเป็นก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในกิจกรรมที่ผมต้องลงไปทำแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีความเป็นตัวตนของตัวเอง นะครับ แล้วก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองถนัด ในหลายๆ ใส่แว่น แว่น แว่นใส่แว่นคนใส่แว่น
ในหลายๆครั้งก็อาจจะต้องไปฟังความคิดเห็นของของผู้นำท้องถิ่นด้วยเหมือนกัน ติดเต็ม

วันนี้ก็เรียกร้องแน่นอนว่าอันนี้แหละที่มีข่าวลือกันว่านี่คือหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย ค่ะ
แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งสามคนแน่นอน
ขณะเดียวกันคนก็ไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้นายกเข้าไปร่วมกิจกรรมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครพรรครวมไทยสร้างชาติ
ว่าตนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในสมาชิกของพรรคที่มีหลากหลายหลายกลุ่มหลายวัยเพราะเราต้องการเดินหน้าทำงานให้คนทุกวัย รวมถึงกลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่มีปัญหาต่างๆ
เราต้องทำให้ทุกคนเนี่ยมีประโยชน์สูงสุด จากการทำงาน ปรากฏนักข่าวเธอ ไม่รู้ไปปั่นแกหรือเปล่า อืม
มั่นใจเหรอจะสู้พรรคอื่นเขาได้ ไปถามกันอย่างนี้ไง มั่นใจใช่ไหมจะสู้พรรคอื่นใช่หรือเปล่าพลเอกประยุทธ์แน่นอน ค่ะ
เมื่อถามว่าในวันเดียวกันเนี่ยวันนี้พักเพื่อไทยเองก็เปิดตัว
ก็เปิดตัวคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยนะ
ฮะ ก็พักก็ลองไปฟังบิ๊กตู่เขาพูดสิเขาว่ายังไงบ้างเขาบอกบ้านเมืองของเราเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจของใคร
เขาทำอะไรกิจกรรม ธุรกิจ ประเทศไทยประเทศชาติ
ไม่ใช่ธุรกิจ โทษนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ประเทศชาติไม่ธุรกิจ
จำคำพูดผมไว้นะคำว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย
ไม่ใช่เศรษฐกิจหรือธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง
เข้าใจยัง เออ เป็นของประเทศ เพราะฉะนั้นต้องหาคนที่เหมาะสม
เดี๋ยวกลับมาไล่เลี่ยงอีกทีนึงว่าอะไรเกิดขึ้น บ้างในวัน นี้นะฮะ เดี๋ยว กลับมาเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาละปรากฏขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะฮะ
เชิญครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับเชิญเลยครับ
ได้เต็มที่เลยครับ ไม่มีไม่ได้คึก กินอะไรคึกเข้ามาเนี่ย คือเอาง่าย
พลเอกประยุทธ์เขาก็สรุปมาโดยรวมอย่างนี้ว่าประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ
จำคำพูดผมไว้นะ คำว่าเศรษฐกิจของประเทศ ครับ
ไม่ใช่ธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง
ยุบสภาแน่นอน จะยุบวันไหน ค่ะ
แต่นายกเขาปฏิเสธมาแล้วว่าจะไปยุบวันเกิดเขาหรือเปล่า

คุณเศรษฐาทวีสินก็เปิดตัวเข้าพักเพื่อไทยอย่างเต็มที่แล้วนะ

ผมมีวัยวุฒิแล้วก็ประสบการณ์น้อยกว่าท่าน
ท่านพูดอะไรมาผมก็ต้องฟังและคงไม่มีคอมเมนต์อะไรมากกว่า
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดนะ

ด้านการเงินการธนาคารการพาณิชย์การอุตสาหกรรมทั้งหมด

เขาก็ว่าอย่างนั้นในตัวของเขานะฮะ

แล้วรัฐบาลชุดหน้าก็ต้องทำแบบนี้แหละ

คนถามถึงหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ของนายกคือเนื่องจากว่าตอนนี้คนเลือกตั้งอะ

เขาอยากรู้ว่าใครจะมาแก้วิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้
พักไหนแต่ละคนเขามีดาวเด่นยังไงบ้าง

ที่เมื่อก่อนเราไปเรียกเขาบิ๊กอาย เป็นรัฐมนตรี อ่า
ช่วงหนึ่งคุณนรมนเนี่ยตำแหน่งของเขาคือเหรัญยิก พรรคพลังประชารัฐ
นะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าพรรคเนี่ยจริงๆแล้วก็มีเป้าหมายรักษาที่นั่งเดิม
การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคได้ สิบสอง ที่นั่งเกินหนึ่งในสาม
ของการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะเขาก็บอกว่าต้องคำนึงถึงปัจจัยต่าง
อันนี้หมายถึงกรุงเทพกรุงเทพกลายเป็นจุดศูนย์กลาง อืม
สามสิบสามคน คุณนฤมลบอกเอาละพลังประชารัฐครั้งนี้

เพราะครั้งที่แล้วเขาได้มาสิบสองที่นั่ง
แล้วก็กรุงเทพมหานครมีลักษณะแตกต่างจากพื้นที่อื่น
ประชาชนอาจไม่ได้ตัดสินใจเลือกผู้สมัครที่นโยบาย
แต่ตัดสินใจเนี่ยเลือกตัวผู้สมัคร

นางสาวนรมนเนี่ยพักไม่มีการเปิดดิวกับพรรคเพื่อไทย
คือบอกเอาละพลังประชารัฐเนี่ยกำลัง มีดิวกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
เพื่อจะรวมกันเขาบอกว่าเขาไม่มีดิวกับพักเพื่อไทยและพักอื่น
ตามกระแสคาดการณ์ของคนนอกเรื่องนี้ไม่มีพรรคใดพูดกันล่วงหน้าอยู่แล้ว
เพราะว่ามันจะต้องดูผลการเลือกตั้งถ้าจับมือกันเนี่ยก็ต้องหลบเลี่ยงในการส่งผู้สมัครถูกต้องไหม
ก็จะไม่ส่งผู้สมัครชนกัน แต่อันเนี้ยไม่มีพรรคพลังประชารัฐเองก็ส่งลงทุกเขต
เพื่อไทยเองก็ส่งลงทุกเขตอีสานเนี่ยลงสู้กับพรรคเพื่อไทยไม่มีการดิวแน่นอน
หากพลเอกประวิตรได้เป็นนายกความสงบจะเกิดขึ้น
คุณเลือกพลเอกประวิตรความสงบในประเทศไทยจะเกิดขึ้น
อันนี้ก็การเมืองวันละนิดวันละหน่อยแล้วกัน
ตอนนี้ต้องอัปเดตไปเรื่อยเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงกันทุกวันเนาะ

ครับเอ้าไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านเลยคุณผู้ชมครับ
และน่าสงสารมากนะฮะมีน้องคนหนึ่งครับเป็นเด็กพิเศษนะครับ
อายุ สิบสาม ปีเท่านั้นเอง ไปถูกรุ่นพี่เนี่ยนะฮะรุมตบหน้าเหยียบหน้านะครับกระชากผม
แล้วตามขู่ถึงโรงพยาบาลนะฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมโอ้โหมันโหดจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
คือวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะเขาได้มีการแชร์คลิปเด็กหญิงคนหนึ่งครับ
พร้อมกับระบุข้อความจากแม่เด็กผู้บาดเจ็บบอกว่าเหตุทั้งหมดเนี่ยไปเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์
ลูกหนูเนี่ยไปถูกนักเรียนรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายช่วยลูกหนูด้วยค่ะ
แกมักจะถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายตลอด
มีรอยเขียวช้ำตามตัวแทบทุกวัน
หนูเนี่ยเคยไปไหว้ขอพรขอร้อง
พวกเขาบอกว่าอย่ามาทำร้ายอะไรลูกหนูเลยนะ
ขอพรกับสิ่งสิทธิ์ไหว้พระก็แล้วอะไรก็แล้วต่างนานา
คือเด็ก โอ้เอ้ย ปรากฏว่าสุดท้ายลูกก็ยังถูก ทำร้ายร่างกายอยู่นะฮะ
เขาเห็นว่าบ้านของหนูเนี่ยมันยากจน
เขาขู่ว่าจะตามมาตบหนูด้วยก็คือตบแม่ด้วยนะฮะ
ขู่จะมาเผาบ้านหนูให้ตายกับลูก
หนูเห็นคลิปที่เขาทำร้ายลูกหนูหนูร้องไห้
ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะเข่านั้นมันอ่อนไปหมด
สงสารลูกหนูมากเลยตัดสินใจพาลูกไปแจ้งความ

แต่ทางตำรวจบอกว่าให้ไปหาหมอก่อนแล้วกัน
พอหนูไปโรงพยาบาลพวกเขาก็บุกกันเข้ามา
จะตบหนูกับลูกที่โรงพยาบาลคุณหมอเลยพาหนูกับลูก
เนี่ยหนีเข้ามาแอบอยู่ในห้องจากนั้นคุณหมอก็แจ้งว่า
ให้หนูเนี่ยพาลูกกลับมาแจ้งความก่อนตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนเลยเหมือนกัน

ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยนะครับได้พาน้องผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความที่
สพนาโพแล้วส่วนสาเหตุของการก่อเหตุนั้น
เด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายให้ข้อมูลบอกว่าเกิดจากการที่ตนเองนั้น
ไปยืมรองเท้าของรุ่นพี่กลุ่มดังกล่าวแล้วรองเท้าเนี่ยพัง
ทำให้กลุ่มรุ่นพี่ไม่พอใจนะฮะแล้วก็ตามมาทำร้าย
อย่างไรก็ตามครับเรื่องดังกล่าวนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวน
ตำรวจเองก็สอบปากคำเด็กผู้เสียหายแล้วนะครับก่อนจะเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
มาสอบสวนตามขั้นตอนต่อไป เนี่ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้
เขาส่งไปหลายที่นะ ส่งมาที่เพจโหนด้วยส่งไปที่สายไหม ค่ะ
ส่งไปที่ อีซ้อก็มีแล้วก็ส่งไปที่ อะไรนะอยากดังหรือจัดให้
ก็ส่งส่งไปหลายที่เลย ไม่สนใจหมด สนใจหมดส่งไปหมด ไม่มีใครสนใจ
ทุกคนก็เลยแบบพอได้ก็ตกใจก็เลยนำเสนอช่วยกันนำเสนอ
แต่เด็กน่าสงสารมากอันนี้ทุกเพจได้บุญหมดเลยนะ
อันนี้พูดจากใจเลยอนุโมทนากับทุกเพจ ใช่คือคือคือทุกเพจก็เลยพยายามที่จะช่วยเพราะว่า มันดูรุนแรง
มาก ดูรุนแรงมากเดี๋ยวผมจะให้คุณดู คลิป เต็มเต็มจริงเด็กไม่ ปกติ ด้วยอะ คลิปใช่ไหม
ที่ทางแม่เด็กส่งมาเลยเนี่ยโอ้โหมันแบบ เราไปฟังเสียงพ่อแม่เขาหน่อย

น้องมาบอกว่ามีเพื่อนมีเพื่อนเอาไปทำร้ายร่างกาย
หนูก็เลยนึกว่าตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดน่ะ
มาบอกแม่ว่ามีมีเพื่อนที่เคยทำร้ายน่ะ
มาทำร้ายแต่ในใจหนูคิดว่ามันมันจะไม่รุนแรง
หนูก็เลยไม่ได้มาแจ้งความแต่แต่วันที่ยี่สิบแปดประมาณสี่ทุ่มมีพี่
พี่คนที่หนูไปทำงานด้วยค่ะ อืม

หนูตกใจหนูไปไม่เป็น
ครับแต่ว่าพี่สาวเขาเป็นคนเอาไป คือใช่ไหม
ครับ ดอกอ้อเป็นคนใส่ไปแล้วทีนี้ก็ไปใส่ไปบ้าน
แล้วกลับมาก็ไม่มีรองเท้าสกอร์มาเลยครับไปจอดไว้ที่ข้างโรงพยาบาล
แล้วทีนี้ผมเดินเข้าไปกับลูกแล้วก็เห็นกับเพื่อนวิ่งไปทางห้องน้ำ
ของโรงพยาบาลแล้วทีนี้คนที่เป็นกะเทยอะครับ
เขาเดินมาอะไรพูดอะไรกับผมก็เลยบอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกผม
จะไปไหนก็ไปผมก็บอกว่าแบบนี้ครับ โอ้โห คือไงคุณหนุ่มเมื่อกี้ดูคลิปแล้วแบบ
มันรุนแรงเกิน รุนแรง มากค่ะ รุนแรง เกินไปนะครับแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งนะฮะ
ใส่เสื้อสีขาวเป็นเหมือนกับ เป็นเป็นเป็น อายุสิบห้าเหมือนเกาะอกแล้วมีตรงนี้นิดนึง
เป็น แอล จี บี ที คิว อะน้องคนนี้นะฮะก็คือก็ทำร้ายร่างกายแบบรุนแรง
นะฮะมีการตบมีการทารุณกรรมกระชากเมื่อกี้ให้รถเมย์ดูแล้ว
นี่คือคลิปที่เขาส่งตรงมาให้พี่เลยนะว่าเป็นแบบนี้ มันโหดจริงๆและหลายคลิปมาก
แล้วมันรุนแรงเกินไป นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่ก็เชื่อว่า
หลายๆส่วนหลายๆหน่วยงานที่ทางฝั่งครอบครัวนี้เขาส่งไปให้อะ
คงยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแน่นอน อืมก็ต้องไปตามกฎหมายนะอันเนี้ย ใช่
โหดมากโหดเกินไปอันนี้โหดเกินไปแล้วน้องเป็นเด็กพิเศษอืม
ก็เนี่ย คือเด็กพิเศษคือเขาไม่ปกติอยู่แล้วแล้วพ่อแม่ก็ยากจนแล้วแบบ
อออนุโมทนาบุญกับทุกเพจเลยนะจริงจริงช่วยเนี่ย
กระบอกเสียง อืมเอา อันนี้ช่วยชีวิตเด็กจริงจริง
ไปดูเรื่องกรณีการหายตัวไปของเด็กชายวัยแปดเดือนนะคะ
อย่างที่เราได้มีการบอกไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
คุณแม่เขาก็คือรับสารภาพบอกว่าเขาเนี่ยทำลูกหล่นไป
แล้วปรากฏว่าเอาลูกไปทิ้งแม่น้ำ
ตำรวจก็มีการจัดการนะคะลงไปหาตามที่ต่างมากมายเลยทีเดียว
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมก็เดินทางไป
พร้อมกับภูมิกับสพบังหลวงตำรวจน้ำนะคะ
เพื่อที่จะมีการวางแผนงานการดำน้ำแล้วก็ตรวจสำนวน
สำหรับการค้นหาน้องตอนนี้ยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะเดียวกันตำรวจเองเขาก็มุ่งเน้นไปที่การค้นหาบริเวณแม่น้ำท่าจีนแทน
่งเน้นเส้นทางจากเดิมไปสู่วัดศิรามุง
ก็มีการมอบหมายให้กับตำรวจน้ำค่ะ
เพิ่มระยะทางในการค้นหาให้มากขึ้นไปอีก
ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่จุดที่ใกล้เคียงกับบ้านของน้องวัยแปดเดือน

ก็มุ่งเส้นทางน้ำไปจนถึงวัดศิรามูล
มีระยะทางยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ
พร้อมกับมีเครื่องมือสื่อสารใต้น้ำด้วย
เอาไว้พูดคุยกับชุดที่อยู่บนฝั่ง

ก็จะใช้เรือท้องแบนลาดตะเวนดูบริเวณผิวน้ำอีกหนึ่งช่องทาง
เพื่อจะหาสิ่งผิดปกติควบคู่กันไป
ส่วนเมื่อวานที่เรามีการบอกไปว่าจะมีภารกิจ
การจำลองเหตุการณ์โยนลูกหมูที่คลองท่อเนี่ยค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาได้มีคำสั่งยกเลิกแล้วนะคะ
ยกเลิกการจำลองเหตุการณ์ดังกล่าวออกไป
เนื่องจากว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทราบ

เนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำแล้วก็สภาพแวดล้อม

ประกอบกับก่อนหน้านี้มีการทำการขุดลอกครอง
จากเดิมที่มันมีทั้งผักตบชาวาเอ่ย
กิ่งไม้รกล้างก็ทำให้ไม่มีความจำเป็น
ที่จะต้องจำลองเหตุการณ์ค่ะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกนิรันดร์ช่วยจิตก็มีการบอกว่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะมีการยุติการค้นหาร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนแล้ว
หลังจากค้นหามาสามวันแต่ก็ยังไม่พบร่างน้อง
ส่วนยายเขาบอกว่าที่นั่งเล่นอยู่สาราหน้าบ้านเนี่ย
บอกว่าปกติก็จะเห็นแม่ของน้องเนี่ย ไปยืนอยู่ที่คลอง
บริเวณคลองท่อนะคะแล้วก็เดินทางร้องไห้กลับมา
ซึ่งปกติเนี่ยน้องเขาจะแวะคุยแต่วันนั้นเนี่ยกลับไม่คุย
กับตัวเองสักคำก็ได้แต่ปลอบใจในสิ่งที่หลานเจอ
คุณยายบอกแบบนี้ คือยายบอกว่าเมื่อวานยายบอกว่าเออ
เราก็ไม่รู้ว่าน้องพูดจริงหรือว่าอะไรเพราะว่าเขาอาจจะเกิดจากความกลัว
แล้วก็แบบความเครียดต่างนานาอย่างนี้
เมื่อวานเขามีการบอกไปแล้วคุณแม่เด็กบอกว่าเขาขอพูดเมื่อวานนี้
ก็คือจบเป็นครั้งสุดท้ายไปแล้วเขาจะไม่มีการแบบว่า ตอบคำถามกับสื่ออีก
ก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็ยัง
จริงงุนงงสับสนแล้วก็สงสัย
เพราะว่าพี่เองทำเรื่องนี้มา ตั้งแต่วันแรกที่น้องหายไปเลย
แล้วก็ทำมาเนี่ยยี่สิบสามวันยี่สิบสี่วันก็ยังตามเรื่องนี้

คุยกับกู้ภัยก็คุย คุยกับแบบ คือเมื่อวานนี้ก็คุยกันหลายภาคส่วนเลยแหละ
คือมันเป็นเรื่องที่แปลก
เป็นเรื่องที่แปลกคือตัวฝั่งของแม่เด็กเองเนี่ยก็บอกว่า
ตัวเธอเองเนี่ยได้มีการเอาตัวของลูกเนี่ยนะฮะ
โยนลงน้ำแล้วได้ยินเสียงว่าหล่นลงน้ำ
แล้วก็จมลงไปที่เขาพูด ใช่ไหม อ่า อ่า แต่
แต่กู้ภัยกับชาวบ้านในบริเวณนั้นบอกตรงจุดที่มีการไปโยนเนี่ย
ไม่มีทางที่จะตกลงสู่น้ำได้เลย
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหล่ากอสวะขึ้นเต็มไปหมดเลย
ขนาดกู้ภัยบอกว่าผมเนี่ยกระโดดลงไปยืนตรงจุดที่เขาบอกโยนไปเนี่ย
ผมยังไม่จมเลยยังยืนอยู่บนกอสวะแล้วเดินข้ามไปได้
เพราะมันหนาแบบเรียงกันแบบแน่น หนามาก มันหนา มากเออมันหนามาก
แล้วที่สำคัญที่สุดกู้ภัยก็บอกหัวหน้ากู้ภัยบอกเลยบอกว่า
ผมมั่นใจว่าผมเนี่ย ตอนนี้พอลื้อกอสวะทั้งหมดออกนะฮะเขาหาเนี่ย
ที่มันเป็นแบบนี้ อ่า เนี่ย มันเป็นเหมือนทางสามแพ่งอะ แล้วมีสะพาน
วันนั้นที่เห็น อ่า เนี่ยมันก็จะเป็นสะพานแบบเนี้ย มันจะเป็นสะพานแบบนี้
ใช่ไหมตรงนี้เป็นคลองนะฮะคลองเนี้ยก็จะออกไปสู่แม่น้ำท่าจีน
คือตรงนี้อืมจุดที่เขาโยนเขาอยู่ตรงนี้จุดตรงนี้ที่เขาโยน
คือตรงนี้แต่ตรงเนี้ยมันเป็นกอสวะหมดเลย เนี่ยกอสวะหมดเลย
อันเนี้ยเธอก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดร่างของน้องเนี่ย
ไหลออกที่แม่น้ำได้ไหม กู้ภัยกับทางผู้ใหญ่บ้านบอก อืม
เป็นไปไม่ได้ถามเพราะอะไรเพราะมันมีสวะอยู่ตรงนี้หมดเลย
ปิดทางตรงนั้นอยู่ ปิดทางตัวนี้อยู่ลงไปถึงข้างล่างเลย
แม้กระทั่งงูมันจะเลื้อยไปออกไปได้มันต้องย้อนกลับ อืม
เวลาที่ทางกู้ภัยบอกผมมาโดดผมโดดไปตรงนี้เลย
ยืนอยู่บนกอสวะเนี่ยเดินข้ามไปอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่จมด้วยไม่จบ
อืม ก็คือ เดิน ได้อะ ดูสิ อะ นั่นนั่นนั่น อะ ดูแล้วนะตามนั้นอะ
เนี่ยก็เหมือนที่พี่ว่านั่นน่ะเห็นไหม
แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ อันนี้คือเราขอโทษนะ
ต้องบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวคนจะกล่าวหา คือเรากำลังแค่ตั้งข้อสงสัย
เออข้อสังเกตและข้อสงสัยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เราไม่ได้ไปปักปล้ำนะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวแม่พูดอะไร

แต่ว่าเราก็สงสัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อืม
เพราะอะไรเพราะว่ามันมีการพิสูจน์มาแล้วว่าตัวแม่เองเนี่ย
ไปอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยประมาณตีสาม อืม
จนถึงตีห้าครึ่งแล้วค่อยเข้าบ้านเพราะฉะนั้นน่ะ
จุดมันเป็นแบบนี้บ้านของแม่อยู่ตรงจุดนี้ อยู่ตรงนี้นะฮะ
แม่เนี่ยเดินไปแล้วไปอยู่ตรงจุดนี้เนี่ย
ตรงเนี้ยระยะทางหนึ่งร้อยสิบเมตรเท่านั้นเอง
ร้อยสิบเมตรนะจากบ้านของแม่เนี่ยไปถึงตรงเนี้ยร้อยสิบเมตร
ใช้เวลาเดินเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีหรอกไปถึง อืมอืม
แต่ถามว่าตั้งแต่ตีสามจนถึงตีห้าครึ่งเนี่ย อยู่ตรงนั้นทำอะไรใช่ไหม?
ไปอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนั้นทำอะไร อืม อืม
ช่วงเวลามันหายไปไหน เพราะธรรมดาถ้าในความเป็นจริง ค่ะ
ถ้ารถเมย์ต้องการที่แบบจะปกปิดหรืออะไรก็แล้วแต่
เดินไปปุ๊บ โยนหลักฐานทิ้งปั๊บต้องกลับเลยมันกลับแล้วอืม
เพราะกลัวคนเห็น ว่าอยู่ตรงนั้นทำไม ค่ะ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บ ตัวเองเนี่ยลูกเนี่ยร้องไห้ก็เลยเอานมให้กิน
พยายามกล่อมเขย่ากล่อมแล้วเด็กหล่นนะฮะ
หลังจากนั้นแน่นิ่งไปก็เลยคิดว่าเด็กหลับเอาเด็กไปนอน
พอตื่นมาอีกทีจะให้เด็กกินนมเด็กไม่กินนมแล้วเหมือนกับหมดสติไปแล้ว
ก็เลยคิดว่าลูกนั้นตายไปแล้วก็ไม่กล้าจะเรียกสามี
เพราะกลัวสามีจะด่าและทำร้ายร่างกายก็เลยอุ้มเด็กเนี่ยออกไปแล้วก็ไปทิ้ง
คำถามถามว่าถ้าไปทิ้ง ในน้ำตรงนี้ จุดนี้ สองวันน่ะร่างก็ต้องลอยขึ้นมา

คือเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ คือเอางี้กู้ภัยกับคนในหมู่บ้านมั่น
ทุกคนพูดว่ามั่นใจว่าไม่ได้โยนตรงนั้นแต่แม่ออกมาพูดล่าสุดบอกว่า
คือโยนตรงนั้น อืมแล้วมันแต่ตอนนี้เขาหวังว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่
เขาก็ยังหวังอยู่เพราะว่าตามใดที่ยังไม่เจอศพเด็กก็ยังถือว่า
หลายคน นะฮะต้องใช้คำนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอัยการเป็นทนายเป็นอะไรเขาก็
จะมองกันมุมเดียวกันว่าการที่แจ้งข้อกล่าวหาตัวแม่เด็กในตอนนี้ที่ว่า

เรายังไม่รู้เลยว่าเหตุมันเกิดจากความประมาท
หรืออะไรเพราะมันต้องพิสูจน์จากศพก่อน อืม

แต่ประเด็นคือแล้วถ้าเกิดเจอในสถานะที่

แต่ตอนนี้เด็กหมายถึงคนเอาไปเลี้ยงอะเหรอ

คือเขาแค่คาเนกันเฉยต้องบอกเขาตั้งข้อสมมติฐานว่า

ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องค้ามนุษย์ เพราะยังไม่เจอเลยว่า

อาจจะยังมีชีวิตอยู่อันนี้เป็นอีกประเด็นนึง
กับอีกอันหนึ่งคือเด็กน่าจะตายแล้วแต่ไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้
ตอนนี้เขาสันนิษฐานสองข้อนี้แต่ยังไม่ได้ไปไกลถึงอันอื่น
สองข้อคือหนึ่งเด็กเสียชีวิตแล้วแต่ไม่น่าจะมาโยนตรงนั้น

กับอีกหนึ่งคือเด็กยังไม่ยังไม่เสียชีวิตแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน
สองข้อนี้เท่านั้นเองแต่ยังไม่ได้ไปไกลกว่าตรงนี้
ก็เลยต้องมีการตามหากันจนกว่าจะเจอแหละตอนนี้ถูกไหมคะ
ใช่แล้วก็มันก็ยังมีประเด็นเรื่องราวของตัวแม่เด็กเองก็ยังเป็นเยาวชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะพูดการที่จะไปเอ่ยกล่าวอ้างถึง
หรือการที่จะไป สอบปากคำหรืออะไรเงี้ยมันยากการนำเสนอข่าวก็จะยากขึ้นไปอีก
เพราะมันเป็นเรื่องของเยาวชน ประมาณอะไรแบบนี้
เมื่อวานนี้ทางเพจของ กระจกเงามูลนิธิกระจกเงาเขาก็ขึ้นมา
ว่าเขาไปสัมภาษณ์แม่แม่ก็บอกแม่เองแบบมีปมในใจมาตั้งแต่นี้อย่างนี้
แต่ทีนี้หลายคนรวมถึงนักจิตวิทยาบางท่านเขามาบอกว่า
เราต้องแยกให้ออกเหมือนกัน คือการที่แบบว่าความความเข้าใจ
เราเข้าใจได้ว่าเขาเป็นยังไงมาก่อน
เราเข้าใจเราเห็นใจเราสงสารเขาได้
เราสงสารเขาได้เราเข้าใจก็ได้ว่าเออชีวิตเขาอาจจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
แต่ณวันนี้ในเมื่อมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
เรื่องความเห็นใจเนี่ยมันต้องถูกแยกออกมานะ

ว่าชีวิตเขา พูดเหมือนรถเมล์เมื่อวานเลย เข้าใจเขากับ เห็นใจมันต่างกัน ใช่
นี่คือจิตวิทยาที่หมอจิตวิทยาที่เขาพูดเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริบท มันคนละเรื่อง

ไม่งั้นมันจะกลายเป็นบรรทัศน์ของสังคม
เพราะต่อไปถ้าเกิดมีคุณแม่ที่เป็นเยาวชน

หรืออะไรแล้วแต่สุดท้ายก็จะมาบอกว่า

เนี่ยมันก็เลยต้องแยกกันให้ออก
แต่แถวนั้นคงไม่มีกล้องวงจรปิดเนอะพี่หนุ่ม แถวแถวนั้นคงไม่มีกล้องวงจรปิดแบบ อะไรนะ
ที่เห็นหลายหลายมุม ไม่มีหรอก ไม่น่าจะมีเลยล่ะริมคลองตรงนั้นน่ะอืม เด็กน้อยเอ้ย มีแต่ข่าว

ตอนนี้โอ้โหอันนี้เศร้ากว่า

คือสามอันดับของโลกประเทศไทยของเราติดไปด้วยเนี่ย
คือมันเป็นปัญหาที่ไม่รู้ บ่นก็ไม่ได้อะเพราะ มนุษย์ทุกคนทำหมด อืม
พวกเราทำมันหมด จริงคือ สามสิบเก้าจังหวัดรวมหนึ่งร้อยสามสิบพื้นที่
ต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดงฮะไอ้พื้นที่สีแดงเนี่ย
มันก็จะกระทบต่อสุขภาพแล้วล่ะ แต่ มันเข้มอะ ค่ะเพราะ ม่วงเข้มเลยอะ
กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยหกแล้วก็พบเกินมาตรฐานอีกหกจังหวัดนะฮะ
ภาคเหนือเราไปที่ภาคเหนือก่อนเนาะสิบเจ็ดจังหวัด
พบเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยยี่สิบพื้นที่ อืม
แต่ที่งงสุดคืออะไรรู้ไหม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ค่ะ
นครพนม น้องพี่งงมากเลยน้องคาย
น้องคายเนี่ยเคยเป็นเมืองที่
อากาศดีที่สุดในประเทศไทย วันนี้ ค่ะ บึงกาฬก็เหมือนกันนะ
ถูกเขาบอกว่าพื้นที่สีแดงหนึ่งเนี่ย
พื้นที่คือตำบลมีชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ภาคกลางพบเกินค่ามาตรฐานแปดจังหวัดฮะ นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภาคใต้เนี่ยดี
ภาคใต้เนี่ยอากาศอยู่ในระดับใช้คำว่าดีมาก นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยของเรา อยู่อันดับสามเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดฮะ
จังหวัดตาก หนัก อยู่ เพราะว่าปรากฏว่าพื้นที่ผืนป่าเหนืออ่างเก็บน้ำมาลูกโอ้ตากนี่ ก็ติดเลยอืม
เขื่อนภูมิพล อำเภอสามจังหวัดตาก มีการ ไหม้จุดไฟเผาไล่กันอะ
เพราะฉะนั้นมันก็เข้าไปดับไฟป่ายากต้องยอมรับเพราะหนึ่งตรงนั้นน่ะ
มันเป็นเขตตะเข็บชายแดนด้วยนะพื้นที่ไฟป่าเนี่ยอยู่บนภูเขาสูงสลับซับซ้อน
บางจุดเนี่ยเผากันไปทางหน้าผาหน้าผาเลยอะ ใช่ทั้งเขาเลยบางที
เขาบอกว่าจิสด้าเนี่ยดาวเทียมเนี่ยเขาตรวจจับประเทศไทยปุ๊บโอ้โห
มันก็ยังมีความร้อนเกิดขึ้นมาในพื้นที่ที่จังหวัดตากสามร้อยสิบเก้าจุดนะน้อง
แล้วก็ยังไปตรวจพบจุดความร้อนในอุ้มผางอย่างเงี้ย เมืองตากอย่างเงี้ย อืม
แม่สอด สี่สิบเอ็ด จุด แม่ระมาด อำเภอวังเจ้าบ้านตาก อำเภอพบพระ
เพราะพระที่เขาแบบว่าเป็นเมืองอากาศดีๆปลูกมันฝรั่งที่เราเอามาทอดเป็นมันฝรั่งเลกันเนี่ย
น้ำแร่เหรอ ถูกมีน้ำแร่ด้วยท่าสองยาง
คือ มันยากที่จะให้เจ้าหน้าที่ไปดับได้หมด คือทุกคนเผาอะเผา
แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกสถานการณ์ไฟป่าที่กำลังลุกเร้าอย่างหนัก
สภาพอากาศอำเภอแม่สอดถูกปกคลุมไปด้วยหมอกอย่างนี้เลยนะ อืม
นี่คือแม่สอดน้อง ที่หน้าหนาวหนาวจริง

ป่าแม่มันหลายวันแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลยอะ คือหลังจากเนี้ย
อย่าหาว่ารัฐบาลดุแล้วอย่าหาว่าเจ้าหน้าที่ดุ
เขาขอความร่วมมือว่าหกสิบเอ็ดวัน

มีนาคมจนถึงพฤษภาคม

วันนี้อย่าหาว่าเขาดุนะอย่าหาเขาใจร้ายนะ
เขาขอแล้วล่ะเพราะว่าเราต้องคิดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราแล้ว

ทุกวันพี่หนุ่มมีลูกรถเมย์มีลูก
กลายเป็นลูก พี่หายใจ ไม่ออกมดดำไม่มีลูกเหรอ

ก็มดเล็กทำให้แล้วนะสองคนโตหมดแล้ว
หลาน อ๋อมีหลาน หลานอยู่ หลานนั้นหลาน
มดดำต้องมีมีเมียแล้วก็มี ลูก ไม่มี มดลูก

หมาเมียทำไม่เป็นชอบเป็นเมียเขาไม่ใช่ชอบเป็นผัวเขา

พักแป๊บนึงคุณผู้ชมให้หายใจหายคอกันก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
มาเก้าแปดแปดแปด อืม

หยิบแมสมาใส่เลยนี่ถือแมสกันอยู่ตรงนี้เลยนะ

เมือกติดคอกูเลยเนี่ย เอาไป

บิ๊กมาเก้าแปดแปดแปดถามอะไรอะไรไงคืออะไร ผมเหรอ

เรื่องของบิ๊กมาเก๊าแปดแปดนะฮะใช้พาสปอร์ตสัญชาติอื่น
ตำรวจบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่รอดนะครับ
ผลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะฮะ

เพื่อไล่ล่าจับกลุ่มเครือข่ายมาเก๊าแปดแปดแปด

นายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรหรือว่าบิ๊ก

เป็นไรป่ะ อุ้ย เนี่ยนะฮะ เจ็บคอ

โดยกลุ่มผู้ร่วมกระบวนการมาเก๊าแปดแปดแปด
ใช้หนังสือเดินทางสัญชาติอื่น หากนายบิ๊กยังไม่มามอบตัว
ก็จะถูกออกหมายจับ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ประเทศไหนก็ไม่รอด
ส่วนผู้ต้องหาบัญชีม้าสามคนที่ถูกออกหมายจับ
ล็อตเดียวกับบิ๊กนั้นคาดว่ายังหลบหนีอยู่ในประเทศไทยนะครับ
โดยพบความเคลื่อนไหวเนี่ยอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน
แต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะเป็นการสร้างกระแสสร้างกระแส
หรือว่าสร้างเหตุการณ์เพื่อหลอกตำรวจก็ได้
นอกจากนี้นะฮะในการประชุมยังได้หารือแลกเปลี่ยนนะฮะ
ทุกคดีมาเก๊าแปดแปดแล้วก็ผู้จับกุมผู้ร่วมขบวนการได้บางคนดังนั้นถือว่ามีการยืนยันนะครับว่า
เครือข่ายมาเก๊าแปดแปดแปดนั้นมีการเปิดมานานแล้วและตำรวจเองก็ได้มีการดำเนินคดีมาก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่องด้วย
บิ๊กนี่ก็คือคนที่กำลังจะแต่งงาน อ่า ไม่ไม่ใช่คนเล็กค่ะ เขาคือน้องคนเล็กเหรอ ไม่
คนที่แต่งงานอ๋อคนที่สามอ๋อคนที่คนแรกคือเบ้นเบ้นคือพี่ชายคนโต อ่าถูกเนี่ย
แล้วก็บอสแล้วก็มีบิ๊กแล้วก็ไบร์ทเป็นคนเล็กอืม
คนชื่อบิ๊กก็คือคนที่อยู่ในกรณีที่คุณดิวมีการพูดวันนั้นที่เขาออกมาไลฟ์ค่ะ
เรื่องที่แบบอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบมีการทำร้ายแล้วเขาเห็นอะไรอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนั้น
ก็คือมีคนชื่อบิ๊กเนี่ยอยู่ แต่แต่ไม่ แต่ว่าอันนี้เป็นอันเก่านะครับที่บอก มีหมายจับอยู่ต่างประเทศตอนนี้เขาเขา ค่ะ
จับไปแล้วนะ อืม เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะคะ มอบตัวอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ก็อย่างที่บอกข่าวเนี้ยที่เขาบอกว่ามีตอนที่ดิวถ่ายละครกับหนูอะ อะไรถ่ายละคร
หน้าก็มีมีคลิปตอนที่ ดิวมาเล่นละครกับหนูแล้วแบบคนก็ไปตัดสลับว่าโดนผัวซ้อมอะไรนะ
อ่าช่วงนั้นที่แบบมันมีกรณีข่าวเรื่องที่แบบน้องไม่มาทำงานใช่ไหม
ตอนนั้นนะคะก็ตอนถ่ายละครด้วยกันเรื่องเนื้อใน ก็มีบทตรงนั้นพอดีเลย
คุณชาญอารีกูลอายุ สิบเก้า ปีนะคะซึ่งก็เป็นอดีตนักโบลิ่งเยาวชนทีมชาติ

เนื่องจากพลัดตกจากคอนโดมิเนียม ยี่สิบเจ็ด ชั้นย่านธนบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะน้องเชอปรางเองก็เดินทางไปที่นิติเวช
พร้อมกับครอบครัวนะคะเพื่อที่จะไปขอรับศพนายชาญอารีกุล
แล้วก็เตรียมนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นพันธุ์ตำรวจโทนิโรธประทุมแก้ว
รองภูมิกับการสืบสวนสนสำเรกก็มีการเปิดเผยอะค่ะบอกว่า
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาประมาณสองนาฬิกาสามสิบนาที
นายชาญเนี่ยเขาก็เดินออกจากห้องพักไปก็สวมกางเกงขายาวลายช้างไม่ได้สวมเสื้อนะคะแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นยี่สิบเจ็ดซึ่งก็ถือว่าเป็นชั้นดาดฟ้าของคอนโดดังกล่าวเนี่ยค่ะ แล้วก็เดินไปนั่งอยู่บริเวณขอบระเบียง
ลักษณะก็คือหันหน้าเข้าคอนโดหลังจากนั้นประมาณสักห้านาที
ผู้ตายตัดสินใจทิ้งตัวลงมาในลักษณะหงายหลัง
ต่อมาเจ้าหน้าที่ประจำคอนโดมาพบร่างจึงรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ
จากการสอบสวนเพื่อนหญิงที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
เรื่องต้นก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ยมีปัญหากับแฟนสาวเมื่อไม่นานมานี้
สำหรับช่วงเวลาที่เกิดเหตุเพื่อนสาวเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
ออกมาเนี่ยก็ไม่พบตัวผู้ตายแล้ว ก็เดินทางออกจากห้องไปตามหา
แล้วก็มาทราบภายหลังว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วนะคะ ส่วนทางด้านคุณเชอปรางเองก็กล่าวสั้นๆ
บอกว่าขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัว พร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจ
ที่ให้กำลังใจต่อความสูญเสียในครั้งนี้ โดยการสวดพระอภิธรรมอะค่ะ
ก็จะมีถึงวันที่สี่มีนาคมจากนั้นวันที่ห้ามีนาคม
ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพที่วัดราชบำรุง
ถนนเพชรเกษมหกสิบเก้าแขวงหลักสองเขตบางแครกรุงเทพ
ลองไปฟังเสียงน้องเชอปรางกันค่ะ อยู่กับครอบครัว
ก็คืออุบัติเหตุแล้วแบบว่าเห็นกล้องวงจรปงวงจรปิดด้วยอะ
ครับ นะฮะซึ่งตอนนี้ทางคุณเฌอปรางก็ออกมาบอกแล้วนะครับ อืม

ในกรณีที่สื่อจะมีการนำเสนอเรื่องราวของภาพของคุณชาญซึ่งเป็นน้องของเธอเนี่ย
ขออนุญาตสงวนไว้นะครับคือขอไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่าเอ่อ
นะคือก่อนหน้านี้คุณชปางบอกไม่เป็นไรเข้าใจได้
แต่ว่าจากที่เธอออกทั้งแถลงการมาเนี่ย
ขอแล้วกันนะครับว่าอย่ามีการเปิดเผยออกไปอีก

อืม

กางเกงในสุภาพสตรีแล้วก็รองเท้าจำนวนมากเนี่ย
ถูกนำมาแขวนตากไว้

เธอประหนึ่งเทศกาลเฟสติวัล

ย่างกิ่งแก้วบางพลีสมุทรประการเนี่ยแหละ

ผู้สื่อข่าวอะไรเกิดขึ้นวะมีทั้งรองเท้ามีทั้งกางเกง ในจำนวน มากอะ เพื่ออะไรอะ
ถูกนำมาแขวนอันนี้ติ๊กต๊อกเขาเอามาแชร์
เขาก็เลยถามว่าสายมูจ๊ะว่ายังไง
ถ้าสมมุติไม่อ่านตามเนื้อข่าวอะฉันว่ากันปอบ
ไม่ใช่หรอกไม่แล้วมันอยู่ ตรงข้างหมู่บ้านทางเข้า หมู่บ้าน นั่นน่ะ อะไร นะพี่ หน้าหมู่บ้านเลยนะกันผีกระสือกระหัง
ทางข้างหมู่บ้านนะ โอ้ โห ซึ่ง บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นเป็นที่ส่วนบุคคลเธอ
มีรั้วรอบขอบชิดแล้วก็อยู่นอกแนวรั้วของหมู่บ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะนอกแนวรั้วหมู่บ้าน

ต้องก็มีการทำโครงเหล็กเพื่อใช้ในการตากกางเกงในอย่างเป็นกิจลักษณะเลย
อะไรเนี่ยงงมากเลย แล้วสมเขาตากทำอะไร
ก็เจ้าหน้าที่รอปภให้ข้อมูลว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมา
โครงการหมู่บ้านเขาจะติดต่อขอซื้อที่ดินแปลงนี้
เพื่ออะไรเพื่อทำทางเข้าออกหมู่บ้าน
แต่ปรากฏว่าเจรจาตกลงกันไม่ได้ทางโครงการจึงระงับการซื้อที่ดินแปลงดังกล่าว
เจ้าของที่ดินเขาก็ไม่พอใจเธอเลยเอากางเกงในรองเท้ามาแขวนตั้งแต่นั้นเรื่อยมา

เป็นสิทธิของเขาเป็นสิทธิของเขาเป็นที่ดินของเขา
ว่าเนี่ยเขาของเขาก็ใหญ่อยู่ตัวเอง
ผู้สื่อข่าวพยายามตามหาเจ้าของที่ดินแปลงนี้ฮะเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่า อย่าเข้าไปเสี่ยงกับเจ้าของที่ดินก็เลย
เนื่องจากถ้าบุกไปปุ๊บเขาอาจจะแจ้งข้อหาบุกรุกก็ได้นะ
อีกทั้งที่ผ่านมาเจ้าของที่แปลงนี้ไม่เอาใครด้วย
ชาวบ้านในระแวกนี้ก็ไม่อยากมีปัญหากับเจ้าของบ้านนี้

ก็คือเอารองเท้ากางเกงในมาตากทางเข้าหมู่บ้านไงเธอ

แต่ว่ามันคงจะยี่ห้อดีมากแล้วแดดไม่เรียสีเลยนะ

สียังสดอยู่เลยเนี่ย ตากมาสองปีแล้ว

แล้วไม่มีหลุดหล่นเลยนะเพราะว่าโครงเขาทำอย่างดี เขาทำโครงเหล็ก ฝนฝนพายุ

สูงขนาดเนี้ย คุณคิดดูว่า เสาค้ำเลยอะ
คือจริงคือสรุปแล้วคือ ประชด

แถวแถวย่านกิ่งถนนกิ่งแก้วอะ

ต้อนรับเวลาคุณเข้าหมู่บ้าน
แต่หนูว่าถ้าเกิดมองดีๆในมุมของความเป็น อาร์ตค่ะ

การที่เอาของที่อยู่ในของต่ำอะ
ไปอยู่ข้างบนอะมันต้องแบบเพื่อบดบังความแบบสง่าราศีไง

ก็ไม่ได้เข้าไปดูนานแล้ว อืม

ปอยนี่น้ำตาไหลเห็นแล้วสวยสวย

แล้วแฟนนาง แบบเลิศเนาะ ดีใจ

เขาบอกว่าถึงขนาดแบบเอาบ้านนี้มาทำเป็นร้านอาหารด้วย

สามารถเอาบ้านเก่ามาทำเป็นแบบว่าร้านอาหารได้
แล้วก็บอกว่าพระพิคเนตตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก

เขาบอกปักลิ้นทองปักลิ้นทองหมดเลยนะ

เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับปอยตีชดา

หลังถือเลิกงามยามดีเข้าเป็นสมาชิก

อาจอเนี่ยคือเป็นร้านอาหารชื่อดัง
แห่งเมืองภูเก็ตอย่างสมบูรณ์แล้วนะฮะ
โดยในพิธีแต่งงานปอยติชดาก็สวมชุดบ้าบา

ฮักหัวกวนเหรอ หัว กวนกวน

ปอยหล่อนได้แฟนดีแล้วล่ะ

นี่อันนี้ก็คือเป็นพิธียกน้ำชา

ไอ้ปอยสวยเนอะ สวยเลยอะ ยังไงน้องอีรุตอยู่ สวยมาก สวย
งั้นเธอน้ำปรุงจรุงจิตเธอเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่นยืนขวานะ เออเออเออไม่
ไปจัดดอกไม้ ไปจัดดอกไม้นะไม่ควรจัดดอกไม้ ระดับประเทศ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม น้ำปรุงจรุงจิต
ฉันเห็นแล้ว คือปอยสวยมากผู้หญิง สวยมาก แล้วมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเขาจัดงานสองวัน
เขาจัดงานกี่วันเธอ สองวันก็คือมีวันนี้และวันพรุ่งนี้

หน่อยจะเป็นแบบแบบชุดสากลมั้งแล้วก็ อันนี้คือเป็นชุดประจำ
รอดูภาพรอดูภาพกันอีกทีหนึ่งไปดูหน่อยเขาบอกว่าใจสั่นกันทั้งเอเชียเลย
ไปส่องลิสต์ สิบห้า อันดับพระเอกเกาหลีที่เรียกว่า หล่อที่สุดปี สองพันยี่สิบสาม
ก็มีการจัดโพลให้แฟนๆเข้าไปโหวตกันแล้วก็พระเอกเกาหลีคนไหนที่มีใบหน้าหล่อที่สุด
ผู้เข้าชิงทั้งหมดสามสิบห้าคนก็มีการคัดเลือกออกมาเหลือสิบห้าคนค่ะ
หนุ่มหล่อสิบห้าคนนี้เนี่ยนะคะที่ถูกเลือกรับการโหวตก็จะมีหนึ่ง
ลีมินโฮ คนนี้ตลอดกาลเลย คิมซอนโฮค่ะ จองแฮอิน จีชังอุก อืม
วี บี ที เอส อีจุนกิ พักฮยองชิก ฮยอนบิน
กงยู ชาอึนอู อันฮโยซอบ นัมจูฮยอก คิมบอม แล้วก็อีจงซอก
นี่นะ เออ เขา บอกว่าอันดับสิบห้าเนี่ยตกเป็นของอีจงซอกนะคะ หล่อทุกคนอะ หล่อสิ
ในส่วนของพ่อกงยูคว้าอันดับที่สิบไปสำหรับรายชื่อก็อย่างที่เราได้ไล่เรียงกันไป
อันดับหนึ่งก็เป็นของลีมินโฮนั่นเอง นี่แหละ ไหม แต่ก็เกือบครึ่งนะที่มาเมืองไทยมาหมดแล้วนะ
โอ้ใช่ ตอนนี้เป็นแบบเดสตินีคนไทยเขาต้องมากันนะดาราเกาหลี
จองซุก เพราะว่าดูซีรีส์แล้วก็มีความชื่นชอบเนาะเราก็ต้องแบบว่าอยากเจอ อืม
มาให้ครบเลยสิบห้าคนเนาะทีเดียวเนาะ อ่าคุณหนุ่มคะก้องห้วยไร่ค่ะ
พี่หนุ่มเคยแบบทำงานแล้วได้ของขวัญอะไรที่แบบแฟนให้มาแล้วรู้สึกว่าแบบ
แปลกดีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้บ้างไหม
น้องส่งแบบเป็นดอกไม้มาให้ตอนได้ รางวัล มีเอ่อส่ง ถ้าอ่ามี อย่างเช่นเป็นเค้กนี่ก็มี อ่าอย่างเค้กมาจากน้องอย่างน้องสมาเรียงอย่างหมิวหมิวก็จะมีการส่งดอกไม้ อ่า ค่ะ อ่า เป็นเค้กเป็น ดอกไม้อะไรอย่างนั้น
มีเงินของแฟนคลับน้องกรัฟ

ส่งเป็นเงินมาให้ก็คือเป็นเค้กแล้วก็เป็นรูปเงินอะไรอย่างนี้
เป็นอย่างนี้เนอะ ส่วนใหญ่นักร้องตอนนี้ถ้าพี่เห็นนะหลายคนเลยโอ้โห แปลกไม่มีอะ เขาจะได้เลย
เขาจะได้แบบประหลาดอย่างถ้าสมมุติที่เราเห็นก็จะมีคุณปามี่

ของดีกระเทิงกระทะกล้วยเก้ยอะไรอย่างคุณตูนไปก็มี

ได้หมาเหรอ ได้มาเป็นตัวนี่ไงอืม
แล้วให้กลับบ้านมา บางแก้วเธอมันกัดเนอะ ให้บางแก้วมา เนี่ยนะ
ก้องห้วยไล่นะครับได้ของดีพิษณุโลกครับเป็นน้องหมาบางแก้ว นั่น
สร้างตำนานบทใหม่ทุกวันนะฮะก้องห้วยไร่นะครับไปคอนเสิร์ต
ตามต่างจังหวัดก็จะได้ของดีฝากจากเป็นของจากแฟนๆที่มอบให้
อืม ล่าสุดก้องห้วยไร่ก็ไปทัวร์จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ไปเจอแฟนเพลงเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาหมาไทยบางแก้ว
ของดีของเด็ดจากจังหวัดมามอบให้ เนี่ยครับทำเอาแฟนหน้าเวทีถึงกับขำลั่นเลยนะฮะ
ด้านชาวเน็ตแห่แซวบอกว่าระวังน้องซวบนะคะ หน้าน้องแบบสิ้นหวังมากน้องซวบ
แถมยังมีแฟนอีกหลายคนคอมเมนต์บอกว่างานหน้าเนี่ยขอให้ก้องห้วยไร่ไปแสดงคอนเสิร์ตที่สุรินทร์นะครับ
ได้อะไรคะช้างกลับบ้านด้วย บ้าได้ช้างไม่ไหวนะเธอ
เขาแซวกันเนอะดูสิ โถแล้วดูหน้าน้องสินั่นน่ะ อืม
คุณก้องห้วยไร่เอา พักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
ล่ะค่ะเรียก ว่า ใช่ค่ะจัสตินบีเบอร์นะคะเดี๋ยวฉันต้องไปเอา เงินคืนเนาะ
ประกาศยกเลิกคอนเสิร์ตที่เหลือทั้งหมดค่ะซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เขามีการประกาศยกเลิกกันไปแล้วนะคะ
จริงของประเทศไทยจะจัดวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ประกาศยกเลิกกันไปเรียบร้อยแล้ว
โดยเลื่อนมาเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดคอนเสิร์ตทั้งหมดประกาศยกเลิกพร้อมกันทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ก็มีการเปิดให้รีฟันขอเงินคืนนะคะ

ออกมาโพสต์แจ้ง แล้ว นั้นดารา โดนด่า ฟรีว่าใครวะ ที่บอกว่าดารามีสิทธิพิเศษอะ โดนด่าฟรีไปแล้วลูก อืม
เนี่ยเขาอัปเดตมาเรียบร้อยเลยนะคะ ทั่วโลกเลยตอนนี้

แต่หลายคนส่งกำลังใจให้พี่หนิงใช่ไหม นะอ้าวโอเคนะครับ สวัสดีครับ ก่อนแล้วนะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย